คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
กันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วได้เวลาเจอกันในพอดแคสต์
และใจไปพร้อมๆกัน อินเทรนด์ไหมคะ เสียงดูขึ้นจมูก
เบาๆ อากาศหนาวใช่ไหมไม่ได้หนาวมากขนาดนั้นแต่
บังเอิญว่าอากาศเปลี่ยนแรงมากนะคะเพิ่งกลับมาจาก
บ้านที่แม่สอดค่ะโอ้โหอันนั้นอากาศเย็นเลยค่ะหนาว
กับร้อนปะทะกันเสียงบี้ทีเดียวเชียวถือว่าเป็น
เสียงอินเทรนด์ในช่วงอากาศเย็นๆแล้วกันนะคะวันนี้เราเจอ
กันเวลาเดิมค่ะและ How to รักเรื่องราวความรักที่
คุณฝากคำถามเข้ามาและเราเรียนรู้วิธีคิดจาก
ชีวิตคนอื่นกันไปเรื่อยๆดีใจนะคะที่เจอบางคน
ทักทายกันว่าหนูฟังพอดแคสต์พี่อ้อยทุกอาทิตย์
เลยนะคะได้เลยและถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องราว
อยากเล่าสู่กันฟังส่งเข้ามาได้นะคะใครจะรู้ว่า
บางครั้งเรื่องราวที่มันเคยเป็นบทเรียนให้เราจะ
เป็นบทเรียนให้กับหลายคนที่นั่งฟังกันอยู่ด้วย
วันนี้เป็นบทเรียนหนึ่งที่ต้องบอกว่ามันเคยเกิดขึ้น
ซ้ำๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดขึ้นกับคนอื่นเราก็
จะฟังแล้วแบบโห ทำไมแค่นี้ไม่รู้นะแต่เมื่อไหร่ก็
ตามที่เกิดขึ้นกับเรา เราจะรู้ว่าบางเรื่อง มันเส้น
ผมบังภูเขาอะเนาะคือพอเป็นเรื่องคนอื่นเรารู้สึก
ว่าเธอทำแบบนั้นแบบนี้สิง่ายแต่พอเจอกับตัว
เองจะรู้ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะคะลอง
ฟังคำถามของวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อซินนะคะ เป็น
สาวสองอายุสี่สิบสามปี สิ้นผ่านชีวิตรักมาเยอะค่ะ เจอ
คำดูถูกในเรื่องรักเพศเดียวกันมาโดยตลอดโดนทำ
ร้ายร่างกายเพราะคำว่ารักมาก็เยอะจนได้เจอกับ
แฟนคนล่าสุดค่ะเป็นคนเดียวที่หนูคบนานที่สุดถึงหก
ปีเป็นคนเดียวที่ไม่เคยตบตีทำร้ายร่างกายหนูแต่เป็น
คนเดียวที่ทำให้หนูเจ็บปวดที่สุดตั้งแต่เคยมีความรัก
มาเดี๋ยวนะซินนะน้องบอกว่าน้องถูกตบตีและคือ
คนนี้ดีมากเลยที่ไม่เคยตบตีทำร้ายร่างกายหนูแปลว่า
หนูยอมให้คนคนหนึ่งทำร้ายร่างกายหนูจนเป็นเรื่อง
ปกติเหรอ ไม่ได้นะคะไม่ว่าจะยังไงคนเราจะเพศไหนไม่
มีใครด้อยค่าเกินกว่าจะมีความรักเป็นสาวสองและ
ยังไงคะอย่าคิดว่าสาวสองต้องเจอแต่เรื่องเจ็บช้ำ
เสมอไปไม่เกี่ยวมันไม่ได้อยู่ที่เป็นเพศไหนอะค่ะมัน
อยู่ที่น้องไปรักกับใครต่างหาก น้องซินบอกว่าเป็นช่าง
แต่งหน้าค่ะเจอกับแฟนเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยซินมี
ปัญหากับแฟนเก่าก็เลยหนีมาอยู่ห้องรุ่นพี่ซึ่งแฟน
ก็พักอยู่กับรุ่นพี่คนนี้แหละค่ะรุ่นพี่แนะนำว่า
เด็กคนนี้เป็นญาติเพิ่งเรียนจบและมาทำงานที่กรุงเทพ
เขาห่างจากหนูสิบสามปีช่วงที่อยู่ด้วยกันหนูรู้สึกได้
ถึงอาการห่วงน้องมากมากของรุ่นพี่ รุ่นพี่เคยเล่าว่า
เขาส่งเสียเลี้ยงดูน้องคนนี้มานานเราก็เลยอนุมาน
ว่ารุ่นพี่คงอยากให้น้องมีอนาคตที่ดีก็เลยหวง แหมเห็น
ไหมคะถ้าเป็นคนอื่นที่ฟังอยู่ตอนนี้พี่อ้อยว่าเขาน่าจะ
พอมองออกแล้วล่ะว่าความสัมพันธ์ของรุ่นพี่กับเด็กผู้
ชายคนนี้คืออะไรเป็นญาติจริงๆหรือเปล่านะคะมีช่วงที่
เจอแฟนเก่าตามราวีมาอาศัยอยู่กับรุ่นพี่น้องคนนี้
จะคอยเป็นไม้กันหมาให้พอนานนานเข้าเราก็แอบกินกัน
ค่ะพี่คะตอนแรกหนูกะจะเล่นเล่นแล้วเล่นแล้วก็คือจบแต่
น้องเขามักจะมาวอแวหนูอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งสินหาที่
พักใหม่ได้ก็เลยออกไปอยู่ห้องตัวเองน้องเขาก็ยังแอบ
มาหาเราจนเราลองชวนเขามาอยู่ด้วยกันอันตรายมากจ
น้องคะเขาไม่ลังเลเลยค่ะพี่ไม่กี่วันจากนั้นก็ขนกระเป๋า
ย้ายมาอยู่กับเราเลยพอเราถามว่าทำไมรุ่นพี่ถึงยอมให้
ย้ายออกมาง่ายๆเขาบอกว่าเขาโกหกรุ่นพี่ว่าได้งาน
แล้วและย้ายออกไปอยู่ที่พักของที่ทำงาน ตั้งแต่นั้นค่ะ
หนูก็ไม่ได้ติดต่อรุ่นพี่คนนั้นอีกเลยเพราะกลัวนางจะ
รู้ว่าหนูแอบคบกับน้องของนางค่ะ อืมน้องซินคะเห็นไหมคะ
ว่าอยู่ๆเราก็คิดทรยศคนที่เราเคยไปพักพิงเขานั้น
น้องนะหลังจากเราย้ายมาอยู่ด้วยกันแฟนดีกับหนูทุกอย่าง
นะคะคอยทำความสะอาดห้องดูแลเรื่องของการกินของใช้
เวลาหนูไปรับจ๊อปแต่งหน้ากลับมาเหนื่อยก็จะมีข้าวปลา
อาหารพร้อมหนูไม่เคยเจอผู้ชายที่ดีขนาดนี้ดีจนหนูอยาก
ให้เขาอยู่กับเราอยู่ในสายตาเราตลอดดังนั้นเขาไม่หา
งานก็ไม่ใช่ปัญหาหนูให้เขาใช้วันละพันบาทค่ะ ว้าวน้องซิน เขา
เราก็รูดซื้อให้เขาพออยู่กันมาได้สักพักเขาก็บ่นว่า
เห็นเราแบกของขึ้นแท็กซี่ไปทำงานแล้วเขาห่วงจังเลยอยาก
มีรถสักคันขับไปส่งเราเขาพูดแบบเนี้ยหนูนี่ใจฟูสี
ชมพูพาสเทลเลยค่ะ ไปดาวน์รถให้ เขาอ้อนขอรถเป็นชื่อเขา
เราก็ยอมซึ่งแรกก็ขับไปรับไปส่งนะคะแต่พอหลังก็
มีมารับบ้างบางครั้งด้วยเหตุผลว่ารถติดนะเราไปงาน
เช้าเขาตื่นไม่ไหวเราก็ไม่ว่าเพราะกลัวเขาเหนื่อย แต่ไม่
กลัวตัวเองเหนื่อยเลยนะน้องนะวันหนึ่งซินวิ่งงานขาเป็น
ระวิงค่ะสามงานไม่เคยบ่นจนคบมาได้เกือบสามปีเขาขอเรียน
โทเราก็เป็นแม่บุญทุ่มค่ะเอาเงินเก็บส่งเขาเรียนชีวิต
แฟนในตอนนั้นหนูเนี่ยคือหรูหราอยู่สบายมาก ส่วนเราทำ
งานงกงกงกเหนื่อยสายตัวแทบขาดไม่มีเวลาพักเลยช่วงที่
เรียนโทเราสังเกตเห็นความเปลี่ยนไปค่ะเขาออกไปข้าง
นอกบ่อยขึ้นใช้เงินเก่งขึ้นปาร์ตี้บ้านเพื่อนแบบไม่
กลับห้องหลายครั้งตอนนั้นหนูก็มีบ่นบ้างอีกเรื่องที่
แปลกคือเขามาขอใช้บัญชีเขารับเงินค่าจ็อบของเราพ
เราถามว่าทำไมอะเขาก็บอกว่าเขาใฝ่ฝันอยากไปเที่ยว
โซนยุโรปโอ้โหนี่น้องคะ คือเขาขอเยอะไปจริงๆนะถ้าเรียน
จบโทเขาอยากไปเที่ยวต่างประเทศกับเราซึ่งมันต้องขอ
ยื่น คนโง่อย่างหนูก็ยอมค่ะ ซินจ๊ะโอนเข้าบัญชีหนูรับ
จ็อบของหนูเงินของหนูเข้าที่หนูทำวีซ่าแล้วเงินหมุนของ
หนูจะไปไหนอะคะหนูก็ต้องทำวีซ่าเหมือนกันไม่ใช่หรือ
สึกว่าเฮ้ยเขามีพละกำลังในการทำวีซ่าได้อย่างแบบ
ดีนะคะจนเขาเรียนจบแพลนต่างประเทศของเขาก็เปลี่ยน
เขาขอไปโดยไม่มีหนูเขาบอกว่ามีเพื่อนไปด้วยมันไม่
ให้แล้วยังให้ทั้งเงินให้ทั้งบัตรไปใช้รูดซึ่งพอ
เขากลับมาจากเที่ยวครั้งนั้นอาการยิ่งแปลกออกไปค่ะออก
ไปข้างนอกบ่อยขึ้นพอเราถามเขาก็บอกว่าไปสัมภาษณ์
งานจนวันหนึ่งอยู่ดีๆเขาก็มาถามเราว่าเดือนนี้เนี่ยรับ
งานต่างจังหวัดบ้างไหมเราก็เอ๊ะ ปกติไม่เคยถามเพราะบอก
ว่ามีเขาก็ซักไซถามว่าไปวันไหนอะไปกี่วันเราเลยถาม
กลับว่าทำไมหรอเขาก็เลยบอกว่าเขาจะกลับไปเยี่ยมบ้านเลย
อยากไปวันที่เราไม่อยู่เพราะเขากลัวว่าเราจะอยู่คนเดียว
เดี๋ยวเหงา จนถึงวันที่หนูไปรับงานต่างจังหวัดสองคืนก่อน
ไปปกติมากค่ะพี่เรากอดหอมร่ำลากันแต่พอไปถึงงานหนูโทร
หาเขากลับติดต่อไม่ได้จนทำงานเสร็จหนูก็รีบบึ่งกลับมา
สิ่งที่พบคือข้าวของในห้องเหลือแค่เสื้อผ้าของซินและ
ของใช้ในห้องบางส่วน นี่ยังดีนะคะที่ยังเหลือบ้างนะ แบรนด์
หมดค่ะสมุดบัญชีที่เราเอาเงินไปหมุนผ่านบัญชีเขาก็หาย
ไปทีแรกซินตกใจนึกว่าขโมยขึ้นห้องแต่พอเปิดตู้เสื้อผ้า
ของเขามันว่างเปล่านั่นแหละถึงได้หายโง่หน้าชาหน้ามืดไป
หมดค่ะพี่เรารีบโทรหารุ่นพี่ที่บอกว่าเป็นญาติเขาเห็น
ไหมซึ่งปกติเนี่ยเราไม่เคยโทรหาเขาเลยไปแอบดึงคนของ
เขามาเป็นคนของเราแต่โทรกลับไปหาเขาเพื่อถามถึงบ้าน
แฟนพี่เขาก็งงว่าเราจะถามทำไม พอเราเล่าเรื่องนี้ให้
ฟังเขาหัวเราะเยาะด่าเราว่าโง่ด่าเราว่าควายสมน้ำหน้า
บอกว่านี่คือเวรกรรมที่หนูทำกับเขา งงสิคะพี่อ้อยเขา
บอกว่าเขาเลี้ยงเด็กคนนี้มาตั้งแต่มหกจนจบมหาวิทยาลัย
อยู่ดีๆหนูเอาเด็กของเขาไปซึ่งนั่นทำให้หนูหน้าชา
หนักขึ้นไปอีกสัญญาณอันตรายดังลั่นหนูต่างหากที่แกล้งฟัง
ไม่ได้ยินค่ะ หนูตามหาเขาทุกที่ค่ะ เสียเงินจ้างนักสืบ
พยายามตามจากทะเบียนรถ ปรากฏว่าเขาขายรถไปแล้ว สืบไปสืบ
มาก็ได้ความว่าตอนนี้เนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอยู่กับ
ผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่มีธุรกิจอยู่ที่นั่น ซึ่งหนูก็เพิ่งรู้ว่า
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาคุยกับผู้หญิงคนนั้นตลอดที่ไปต่าง
ประเทศก็ไปหาผู้หญิงคนนั้นที่กลับมาจากต่างประเทศแล้วออก
ไปข้างนอกบ่อยๆก็ไปทำเรื่องเอกสารในการย้ายไปอยู่กับผู้
หญิงคนนั้นโอ้โห หนูแทบบ้าค่ะพี่คนนี้คือต้องบอกว่ามัน
เจ็บหนักมากจริงๆหนี้บัตรของหนูมาจากเขาทั้งนั้นรถคัน
นั้นหนูก็เสียให้เขาไปแถมของมีค่าที่หนูทำงานและเก็บ
เงินมาแทบทั้งชีวิตเขาเอาไปหมดทำงานแทบตายเพื่อให้คนเลวมันใช้เงิน
หนูฟูมฟายอยากฆ่าตัวตายอยู่หลายครั้ง ใจเย็นค่ะน้องคะ
ฆ่าตัวตายให้คนแบบนี้คุ้มเหรอตอนมีชีวิตอยู่เขาทำเราลำบากแทบตาย
สุดท้ายทำไมต้องจบลมหายใจเพราะผู้ชายแย่ๆคนหนึ่ง
แต่เหมือนหนูยังไม่ถึงคาดค่ะทุกครั้งที่หนูกำลังจะทำเรื่องบ้า
แม่หนูจะโทรมาหาหนูเสมอ พี่อ้อยคะ เรื่องนี้ผ่านมาเป็นปีแล้ว
แต่หนูยังทำใจไม่ได้ยังรู้สึกเสียใจอยู่ทุกวันนี้
อ้อยช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะจะว่าหนูโง่ก็ได้
บอกแล้วว่าพี่ไม่เคยคิดเลยนะคะว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องโง่ไม่โง่นะ
ช่วยพูดปลอบใจหนูให้มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตอีกครั้ง
ตอนนี้หนูคิดถึงเรื่องนี้ทีไรจะหม่นและจมกับมันทุกที
เหมือนที่ชาวบ้านเขาว่าเกิดเป็นกะเทยมีแต่จ่ายกับจ่าย
ถึงจะได้ความรัก น้องซีนตอนนี้ส่งกอดแน่นๆให้น้องก่อนเลยนะคะ
มันไม่เกี่ยวกับเพศไหนอยู่ที่รักกับใครต่างหากเนาะ
กระเทยชายจริงหญิงแท้ทุกคนมีสิทธิ์บาดเจ็บจากความรัก
สายเปย์ก็โดนเทเยอะแยะนะคะหวังอยากได้คนรักจริง
อยากได้กรยานมิตรดันไปเจอมิจฉาชีพ
ปล้นเงินเราด้วยการหลอกล่อหัวใจต้องใช้คำนี้แหละ
ความรักคือการให้ค่ะแต่ให้จนไม่ได้ดูว่า
เรากำลังให้จนเขาอ่อนแอแค่แบมือขอหรือเปล่า
น้องลองย้อนกลับไปดูวันแรกที่น้องเจอเขานะอย่าลืมว่า
มัวแต่ใส่แว่นสีชมพูมองโลกใบนี้อยู่
ที่ดูก็รู้แล้วว่ารุ่นพี่หนูเขาเลี้ยงดูเด็กผู้ชายคนนี้ในฐานะอะไร
คือน้องดันไปมองในแนวเมตตาจิต อยากให้น้องเขามีอนาคตที่ดีไงคะ
พี่เขาก็เลยห่วง น้องคะ รักกัน หวังดีต่อกัน
ห่วงน่ะใช่แต่ถ้าห่วงเมื่อไหร่เหมือนคงมีอะไรบางอย่าง
ไม่ใช่แค่พี่น้องแน่แต่เราก็ยังคิดเอาว่า
คบแบบหลบๆซ่อนๆก็ได้รุ่นพี่เขาคงไม่รู้หรอก
ตอนลำบากก็ยังไปนอนบ้านเขาเลยนะน้องนะสุดท้ายฉกเด็กที่เขาเลี้ยง
ไปเลี้ยงเองพี่เคยพูดเสมอค่ะจะรักใคร
ช่วยดูว่าเขาเนี่ยเคยดูแลคนที่เขารักยังไง
รุ่นพี่น้องดูแลเด็กคนนี้ขนาดไหนดูแลมากี่ปี
เด็กผู้ชายก็ยังโกหกรุ่นพี่แล้วหนีมาอยู่กับหนูได้เลย
รักที่ได้จากการแย่งชิงวันหนึ่งเราก็อาจถูกทิ้งไม่ต่างกัน
และวันนั้นมาถึงแล้วจริงค่ะไหนน้องก็ส่งเรื่องราวนี้
มาใน How to รักแล้วนะเรามาเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของน้องกัน
เมื่อไหร่ก็ตามที่อยากให้ รักเขาเราอยากให้ค่ะ แต่พอให้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ลองดูนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ให้แล้วเขาเกรงใจจังเลยอุ้ยไม่อยากได้เลยอะยังพอดูน่ารัก แต่ถ้าความ
อยากได้เขามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่า
ตกลงเรามีค่าหรือแค่ว่ามีประโยชน์อย่ามัวแต่จ่ายตังค์
เพื่อซื้อความมั่นคงในความสัมพันธ์ค่ะเพราะจ่ายเท่าไหร่ก็ไม่มีวันพอ
ถ้าเขาสามารถซื้อได้ด้วยเงินเดี๋ยวมีคนจ่ายแพงกว่าเขาก็ไป
อย่าให้จนเขาอ่อนแอค่ะน้องคะ หลายๆครั้งต้องสร้างความลำบากวัดใจกันบ้าง
ว่าระหว่างทางในการคบกันน้องต้องเคยสงสัยบ้างแหละน้องซิน
แต่สงสัยแล้วน้องก็ยังเดินต่อไงสงสัยแต่ไม่ลองทำการทดลองว่า
เออแล้วถ้าไม่ให้ล่ะอะไรจะเกิดขึ้น
เพราะก็กลัวใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดไม่ให้ขึ้นมาเขาจะเดินจากไป
แต่เอาจริงๆนะถ้าจากไปจะได้รู้ตั้งแต่วันนั้นเลยว่า
ตกลงที่อยู่เนี่ยอยู่เพราะอะไรกันแน่อยู่เพราะเราคืออู่ข้าวอู่น้ำหรือเปล่า
ความรักไม่ได้ทำให้ใครตาบอดค่ะ แต่ทำให้เราเลือกมองเฉพาะสิ่งที่เราอยากมอง
เหนื่อยแทบตายสุดท้ายทั้งเสียใจและเสียตังค์ทั้งหมดไม่เกี่ยวกับโง่ไม่โง่
เรื่องของคนอื่นเราอาจจะเก่งกาจตายอนาถเรื่องตัวเองทั้งนั้น
พี่ไม่เคยตำหนิใครว่าโง่นะมันมีแค่ยอมหรือไม่ยอม
และอย่างหนึ่งค่ะที่น้องบอกว่าโชคดีจังเลยที่หนูยังไม่ถึงคาด
น้องดูสิคุณแม่โทรมาทุกครั้งเพื่อต่อลมหายใจหนู เวลาที่หนูจะฆ่าตัวตายเพราะใคร
และไม่ใช่แค่หนูนะคะคนอื่นที่เคยคิดสั้นน่ะ
เรามักฆ่าตัวตายเพื่อคนที่ไม่มีคุณค่าไม่เห็นคุณค่าเราด้วยซ้ำ
และมาทำร้ายคนที่มีคุณค่าและรักเราเท่าชีวิต
วันนี้ดีแค่ไหนที่น้องยังรักษาลมหายใจ เราคือหัวใจพ่อแม่ค่ะ
อย่ายอมให้ใครทำอะไรแย่เพราะหัวใจพ่อแม่เจ็บที่สุด
เมื่อมาถึงวันนี้คนไม่ดีออกไปจากชีวิตแล้วค่ะซิน
เขาทำร้ายเราได้แค่อดีตเท่านั้นถึงวันที่เราต้องค่อยเดินหน้า
แค่ใช้ชีวิตของเราต่อไปแต่ละวันแต่ละวันมีงานก็ไปทำ
น้องดูสิ ผู้ชายขี้ขอคนนั้นเนี่ย เฝ้าขอ เฝ้าหลอกกินของคนอื่นเรื่อยไป
กับเราสามารถทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตัวเองได้
เผื่อแผ่ไปยังปากท้องของผู้ชายคนนั้นด้วย
กลัวอะไรอะคะเงินไม่ตายก็หาใหม่คิดซะว่าที่ผ่านมาไม่รู้ชาติไหนอะ
เราคงทำอะไรกับเขาไว้เอาคืนไปให้หมดและหมดกรรมต่อกันนะ
วันนี้น้องยังลุกจากเตียงได้สบายทำมาหากินได้
ไม่มีใครตายเพราะใครคะน้องถ้าเราไม่ยอม
กับคนบางคนก็อย่าไปไว้อะไรนานนักเนาะแค่รักคนผิดชีวิตก็เปลี่ยน
และคนบางคนยิ่งเดินจากเราไปไวเท่าไหร่ ความเจริญยิ่งมาไวเท่านั้น
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ช่วยเห็นความโชคดีของตัวเอง
ที่ผ่านเรื่องร้ายๆแล้วน้องไม่ตายไปซะก่อน
ลมหายใจยังมีดูแลลมหายใจที่มีให้ดีที่สุด
เพราะถ้าวันที่น้องยังมีลมหายใจน้องยังมีโอกาสดูแลตัวเอง
และดูแลคุณแม่ที่รักเราเท่าชีวิตได้อยู่นะ
คิดว่าเรื่องราวของน้องน่าจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคนนะคะ
ไม่มีใครหรอกค่ะไม่เคยผิดพลาด
แต่สิ่งสำคัญคือเมื่อพลาดเมื่อล้ม
ลุกขึ้นมาเดินต่อยังไงต่างหาก
ต้อนรับคนที่เคยล้มมาทุกรูปแบบ

เราจะได้ลุกขึ้นอย่างสวยงามและเดินหน้าต่อไปนะคะ
ขอบคุณมากมายในความไว้วางใจที่เลือกพี่อ้อย

วันนี้ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีค่ะ